เดินทางไปที่โรงพยาบาลสิริราช
เนื่องในครบหนึ่งปีนะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดจากที่นั่น
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้
เพิ่งจะเสร็จสิ้นพิธีศิรการพระภูบาลนวมินทร์
ซึ่งถือเป็นการถวายความเคารพสูงสุดจากคณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่
ที่โรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้รวมกับประชาชนทุกคน
ที่พร้อมใจกันเดินทางมาร่วมแสดงความจงรักภักดี
และแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งขณะนี้ทุกคนกำลังร่วมกันเปล่งเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมี
ด้วยหัวใจแห่งความจงรักพักดี
โดยบรรยากาศตลอดทั้งวันนี้นะคะ
มีการบันเลงดนตรีและขับร้องบทเพลงพระราชนิพล
โดยวงดุริยางราชนาวี
ร่วมด้วยสมาชิกชมรมประสานเสียงศิริราช
นักร้องกิติมศักดิ์และศิลปินรับเชิญ

ท่ามกลางประชาชนที่อยู่ร่วมงาน

ต่างทราบซึ้งในพระปรีชาสามารถด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ผ่านการแสดงบทเพลงพระราชนิพล

เนืองแน่นไปด้วยประสบกรณิกรที่พร้อมใจกันสวมชุดดำมาร่วมลำลึกหนึ่งปี
ที่ในหลวงราชการที่เก้าเสด็จสวรรคตที่โรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้
ใต้อาคารมีบริษัทห้างร้านต่างๆได้นำอาหารและเครื่องดื่มไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้
และมีจิตอาสาเดินแจกจ่ายสิ่งของโดยเฉพาะเข็มกลัดรูปโบสีดำ
เพื่อแสดงความอาลัยและทำความดีถวายพระองค์ท่าน
อันนี้เป็นของเพื่อนฝูงที่รู้จักกันนะคะ
คือเขารวบรวมเงินกองเงินแล้วก็ทำเป็นเข็มกัดตัวนี้ออกมา
แล้วก็คือแบ่งกัน ให้มาแจกตาม สถานที่ต่างๆค่ะศิริราชแล้วก็สนามหลวงอะไรอย่างนี้ค่ะ
และในช่วงวินาทีสำคัญเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที เวลาที่เสด็จสวรรคต
ประชาชนทุกคนณอาคารหนึ่งร้อยปีที่โรงพยาบาลศิริราชต่างพร้อมใจกันยืนสงบนิ่ง
ตั้งจิตอธิษฐานถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ประชาชนบางคนถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความอาลัย บางคนกอดพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าไว้แนบอก
ด้วยรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
และภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศิริราชกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ชีวิตที่เคยได้มีโอกาสถวายงาน
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทุกคนร่วมกันร้องเพลงต้นไม้ของพ่อ

และอันเชิญบทเพลงพระราชนิพลความฝันอันสูงสุด
ร้องร่วมกันณบริเวณหน้าสาราอาคารศิริราชโรงพยาบาล โรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้
และทั้งหมดนี้นะคะคือภาพบรรยากาศสดขณะนี้ที่โรงพยาบาลสิริราช
รัชนีคำนึงควร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากโรงพยาบาลศิริราชค่ะ